เรื่องของโครงการประกันรายได้ทั้งข้าวและยางพารา

ทกศจะมีการจ่ายเงินก้อนแรกและเงินตกค้างด้วย
ประเด็นนี้นะครับต้องติดตามจากขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ถึงแม้ว่าข่าวร้าย ค่ะ
เรื่องการติดเชื้อโอมิครอนรายแรกในบ้านเรา
จะเป็นข่าวใหญ่วันนี้ แต่ว่า ข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ครอบครัวชาวนา สามล้านห้าแสน แปดหมื่นครัวเรือน
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ ที่ไม่ควรจะปล่อยผ่าน
เพราะเราคิดว่า เรื่องของชาวนาเป็นเรื่องใหญ่
ทุกข์ของชาวนาเป็นเรื่องใหญ่
ฉะนั้นอะไรที่เป็นเรื่อง การบำบัดทุกข์ของชาวนาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่

ภายใต้นโยบายประกันรายได้
นโยบายประกันรายได้สินค้าเกษตร สี่ห้า ชนิด
เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง
แล้วเมื่อเข้าร่วมกับรัฐบาลประชาธิปัตย์ก็เสนอเงื่อนไขนี้
เป็นหนึ่งในสามเงื่อนไข ที่ต่อรองให้รัฐบาลรับเป็นนโยบาย
วันนี้ถือว่านโยบายประกันรายได้เดินทางมาถึงจุดที่บรรลุเป้าหมายแล้ว
เราจะคุยเรื่องนี้กับรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อยู่ในสายแล้วนะครับ

ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับและท่านผู้ชมครับครับ
ครับถ้าย้อนกลับไปกว่าจะถึงจุดนี้วันนี้ได้เนี่ย
อะไรคือปัญหาที่ ที่ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันมากที่สุดครับท่านรอง
ก็ต้องนับหนึ่งจากการเจรจาตอนก่อนตัดสินใจร่วมรัฐบาลรัฐบาลนะครับ ครับ
ว่า รัฐบาลพร้อมที่จะยอมรับนโยบายประกันรายได้ ฮะ
ฝ่าประการแรกแล้วก็เมื่อเข้ามาทำหน้าที่ในฐานะรองนายกแล้วก็ ครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์ร่วมกับท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับ ก็ต้องเริ่ม
ต้นด้วยการทำความเข้าใจว่าประโยชน์ของนโยบายประกันรายได้เกษตรกรเนี่ยเป็นอย่างไร
ซึ่งก็ขออนุญาตเรียนตรงนี้นิดเดียวนะครับว่าปกติถ้าไม่มีนโยบายประกันรายได้เนี่ย
เกษตรกรจะมีรายได้ทางเดียว ก็คือจากการเอาสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ย
ไปขายในตลาดได้เงินมาเท่าไหร่ก็ได้ เท่านั้น ถ้าราคาดีก็ได้เยอะ ถ้าราคาตกก็รายได้ก็น้อยไปด้วย ครับ ฮะ
แต่พอมีประกันรายได้เนี่ยจะทำให้เกษตรกรมีรายได้สองทาง
คือหนึ่งเอาสินค้าเกษตรไปขายในตลาดได้มา X บาท ก็เก็บไว้ใส่กระเป๋าซ้าย
ขณะเดียวกันก็จะมีเงินส่วนต่าง โดยวิธีคิดเงินส่วนต่างก็คือเอารายได้ที่ประกันเช่นข้าว
ข้าวเปลือกเจ้ารอประกันเกวียนละหมื่นถ้า ในตลาดเนี่ย ราคาตกลงลงมาเหลือแปดพัน
ก็จะมีส่วนต่าง สองพัน เกษตรกรก็จะมีรายได้จากการเอาข้าวไปขายในตลาดได้ แปดพัน
ใส่กระเป๋าซ้าย ก็จะมีส่วนต่างอีก สองพัน มาใส่กระเป๋าขวา สุดท้ายเกษตรกรก็จะได้กระเป๋าขวา สองพัน บวกกระเป๋าซ้าย แปดพัน
กลายเป็น หนึ่งหมื่นบาทตามรายได้ที่ประกัน อันนี้คือข้อดีและต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ อืมครับ
ตอนนี้เกษตรกรเข้าใจแล้วครับนะครับ เหลือแต่ภาคปฏิบัติที่ต้องเดินหน้าต่อไป
ขณะ นี้เราเดินหน้ามาได้ปีสองปีเต็ม แล้วกำลังก้าวขึ้นปีที่สามแล้วครับครับ
ครับไอ้ตรงส่วนต่างนี่แหละที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า มันก็เป็นภาระ ของรัฐในการที่จะต้องหาเงินมาจ่ายส่วนต่าง
ตอนที่เจรจาทำความเข้าใจกับกระทรวงคลังทำความเข้าใจกับนายก
ทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำความเข้าใจกับสภาพัฒน์
ตรงนั้นยากไหมครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ
กว่าจะทำความเข้าใจกันได้ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเอ่อ ครับ
ซึ่งเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยผมก็เรียนว่าภาคปฏิบัติเนี่ย
ก็ราบรื่นตามสมควร มีอยู่บางช่วงคือช่วงปีนี้เท่านั้นเอง
ที่ติดขัดหน่อย เพราะ เหตุว่ามันมีพระราชบัญญัติวินัยการคลังอยู่ ฮะ
กำหนดว่าจะต้อง สำรองจ่ายล่วงหน้า
โดยธกสเนี่ยไม่รวมแล้วเนี่ยเพดานมันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไม่กี่วันมานี้ ท่านนายกก็ขยายเวลาให้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ขยายเพดานเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับจนมาถึงตอนนี้เนี่ย
เราก็จ่ายเงินส่วนต่างสำหรับข้าวนะครับ สำหรับข้าวเนี่ย ครับ
จ่ายไปสามงวดแล้ว แล้วก็ ในวันที่เก้าที่จะถึงคือวันมะรืนเนี่ย
ก็จะจ่ายงวดที่สามที่ยังค้างอยู่บางส่วน เพราะจ่าย งวดสามคราวที่แล้วมันจ่ายได้ครึ่งเดียวครับ
ตอนนี้ก็จะจ่ายงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดรวมอีกห้างวดเนี่ย
อ่า ก็จะจ่ายในวันที่เก้าที่จะถึงนี้จนถึงวันที่สิบสาม
ทยอยจ่ายไปนะครับโดยวงเงินที่จะจ่าย หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท ครับครับ
ไม่รู้ท่านนายกได้ข้อมูลมายังไงท่านก็คล้ายๆมีซุ้มเสียงออกมาว่า
ท่านรองนายกในฐานะคุมและกำกับดูแลเรื่องนี้มัน มันมีช่องทางไหม
ที่จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันกันได้ในการในการจ่ายเงินให้ชาวนา
เพราะเหตุว่าเงินที่จ่ายให้ชาวนาเนี่ยเราให้ธกส สำรองจ่ายไปก่อน
โดยธกสจะมีบัญชีรายชื่อเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนที่ได้รับเงินส่วนต่างทุกคน
และเวลาจ่ายเงินทกศจะเป็นคนโอนเงินตามคำสั่งนะครับ
ไปยัง เกษตรกรเข้าบัญชีโดยตรงของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้โดยตรง
ขายหกตกหล่นไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยก็จะได้เอ่อ
เวลาได้เงินส่วนต่างก็คือมาเปิดสมุดบัญชีดูก็จะมีเงินโอนเข้ามา
ต้องการใช้จ่ายก็ไปเบิกเป็นเงินสดมาเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะทุจริต
ผมยังนึกไม่ออกว่าจะทำได้อย่างไร จะหายหกตกหล่นได้อย่างไรครับ ครับ
คำถามที่ชาวนาและเกษตรกรอยากรู้ต่อก็คือว่า โครงการเนี้ย
ถ้าสมมุติรัฐบาลยังอยู่ต่อถึงปีหน้า ก็แปลว่าปีหน้า โครงการนี้ยังอยู่
หรือว่าค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้ กลายเป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้ว
ไม่ใช่นโยบายพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น เพราะ ฉะนั้นตราบใดที่รัฐบาลชุดนี้ยังอยู่ ครับ
ผมก็ขอเรียนว่านโยบายนี้จะต้องเดินหน้าต่อไปนะครับครับฮะ
มีคนถามว่าแต่ก่อนเนี่ย ใช้นโยบายประกันราคา
แต่ของ ของประชาธิปัตย์เนี่ยประกันรายได้ มันต่างกันยังไงมันต่างกัน
ประกันราคาเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะสูงจะต่ำของพืชเกษตรแต่ละตัว
เมื่อ ไหร่ที่ทั้งโลกของรวมกันเนี่ยมันมีปริมาณน้อยคนต้องการเยอะฮะฮะ
ราคามันก็จะสูงขึ้นเมื่อไหร่ที่ของมี เยอะคนไม่ซื้อ
รวมกันทั้งโลกเนี่ยราคามันก็จะตก เพราะนั้น ราคาเนี่ยมันประกันไม่ได้ ครับ
นั่นข้อหนึ่งข้อสองที่ประกันไม่ได้เหมือนกันก็คือว่าฮะ
มันขัดหลักองค์การการค้าโลกที่เราเป็นสมาชิกที่จะไปบังคับว่ามันต้องราคาเท่านั้นเท่านี้
แต่สิ่งที่ เราทำไม่ใช่ประกันราคา แต่เป็นประกันรายได้เกษตรกรฮะ ครับ
หมายความว่าต่อไปนี้ถ้าเกษตรกรปลูกข้าวมันยางปาล์มข้าวโพดเนี่ย
มันสำปะหลังเนี่ยเขาจะมีหลักประกันในแง่รายได้ไม่ใช่ราคา
ราคาขึ้นลงตามตลาด ถ้าราคาต่ำเช่น ปาล์มน้ำมันเนี่ย
เราประกันที่กิโลละสี่บาท ตอนนี้มันกว่าแล้วเจ็ดแปดบาทแล้ว
มันไปไกลแล้วแปดเก้าบาทแล้วครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ใช่ครับไม่ต้องจ่ายส่วนต่างถ้าเมื่อไหร่ปาล์มราคาตกกว่ารายได้ประกัน
คือตกจากสี่เป็นสาม สามบาทเนี่ยเราสั่งไม่ได้ให้มันเป็นสามหรือสองบาท
ห้าสิบ หรือเป็น ห้า บาท แปด บาท แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือ
ชดเชยเงินส่วนต่างให้เกษตรกรเช่นเราประกันปาล์มสี่บาท
ราคาปาล์มลงมาเหลือสามมันจะมีส่วนต่างบาท
อันนี้ ที่จะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้สองทาง ครับ
แล้วก็มีหลักประกันในเรื่องรายได้ครับ
ตอนนี้มันสำปะหลังก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
มันสัมปะหลังนี่ก็ราคาสูงกว่ารายได้ประกัน
คือเราประกันที่โลสองบาทห้าสิบแต่ว่าเดือนนี้สองบาทหก สองบาทเจ็ด สองบาทแปดไปแล้วครับ
อืม ข้าวโพดเราประกันที่แปดบาทห้าสิบเดี๋ยว นี้ก็ไปแปดบาทเก้าบาทห้าสิบเกือบสิบบาท ครับ
บางช่วงก็แตะสิบบาทนะครับนอกจากนั้นแม้แต่ยางเนี่ย
ราคาก็ดีมากในช่วงนี้ น้ำ ยางเนี่ยเราประกันที่โลห้าสิบเจ็ดบาท ฮะ
แต่ตอนนี้ไปแตะหกสิบไปแล้วครับแล้วก็โดยเฉพาะยางก้อนถ้วย
หรือขี้ยางที่ชาวบ้านเขาทำเยอะเนี่ยครับเราประกันที่โลละยี่สิบสาม
แต่วันนี้ไปยี่สิบสี่ยี่ห้ายี่หกแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
มันยางปาล์มข้าวโพดถือว่าราคาดีมากในขณะนี้
มีข้าว เท่านั้นเองที่ราคาตกลงมา แต่ว่า ไม่ใช่ตกสุดในรอบสิบปีนะครับครับ อืม
ผมก็ไม่ไม่อยากจะไปต่อล้อต่อเถียงแต่หมายความว่าเราไปดูตัวเลขแล้วมันไม่ใช่
แต่ ก็ถือว่าราคามันก็ตกลงมาแต่ตอน นี้กระเตื้องขึ้นแล้วครับ ครับ ฮะ
เรื่อง ข้าว เรื่องข้าว ท่านครับ ฮะเรื่องข้าวเนี่ยคนที่เอาไปขายเนี่ย ข้าว ข้าวแห้งนี่ไป ไปแปดพันแล้วครับครับ
เขาได้รับการดูแลแล้วอย่างที่ท่านว่าแต่มีชาวนาส่วนหนึ่งที่น้ำท่วมหนักมาก
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ปลูกข้าวแล้วเนี่ยน้ำท่วม ไปเกี่ยวข้าว
เอามาแล้วไปขายไม่ได้เพราะมันอยู่ในสภาพที่ขายไม่ได้
หรือขายได้ก็ราคาตกต่ำเกินเหตุเนี่ยอันนี้เขาจะได้รับการช่วยเหลือในหมวดไหนฮะ
หนึ่ง ได้จากกระทรวงมหาดไทยเพราะว่าน้ำท่วม อุทก
เพราะฉะนั้นพืชผลการเกษตรก็จะได้รับการชดเชยตามเกณฑ์ที่กำหนด
อันที่ สอง ถ้าขึ้นทะเบียน ตามนโยบายประกันรายได้ อ๋อ ฮะ
แม้ข้าวก็หายไปกับน้ำเขาก็ยังได้เงินส่วนต่างอยู่
แล้วก็อันที่สามยังมีอีกตัวหนึ่งที่คุณสุภาพยังไม่ได้คุยกับผม
ก็คือว่านอกจากเงินส่วนต่างสำหรับชาวนาปลูกข้าวแล้ว
เรายังมีเงินช่วยในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพอีก

ก็ไร่ละพัน
ไม่เกินยี่สิบไร่ก็หมายครัวละไม่เกินสองหมื่น
อันนี้ก็จะได้ก้อนหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะโอนวันที่ สิบสาม ธันวาครับครับ
อันนั้น ไปจนถึงสิบเจ็ดธันวาก็ไล่ลำดับไป
ครับเอาละก็แปลว่า นอกจากนั้นยังมียางนะครับ
ยังมียาง ยังมียางอีกตัวหนึ่งก็ ก็ยังค้างค่างวดอยู่สองงวด
เพราะฉะนั้นตั้งแต่เก้าธันวาเป็นต้นไปถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ซึ่งผมเร่งรัดอยู่เนี่ยให้ จ่ายพร้อมข้าว ครับ
วันที่เก้าธันวาก็จะโอนเงินส่วนต่างให้ชาวสวนยางด้วยครับ
ครับเอาละต้องขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ
ชัดเจนนะ ฮะท่านฮะ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณ ครับครับนี่คือเรื่องความทุกข์ ครับผม ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับสวัสดี ครับ